ดีเจวันเป็นยังไงบ้างฮะรอดชีวิตมาปฏิหารเหมือนกัน
เล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟังหน่อยเพราะว่าอยู่ภายในจนกระทั่งเกิดเหตุ

คือผมจะประจำทุกวันพฤหัส

แล้วทีนี้วันนี้ผมต้องเปิดสองเบรก

แล้วเบรกแรกผมจะเปิดตอนห้าทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่ง

แล้วทุกกิจวัตรประจำวันก็คือเราจะเปิดไปแล้วผมก็จะแบบดื่มน้ำ

แล้วตรงข้างบูธดีเจมันก็จะมีห้องน้ำ

แต่ซึ่งวันนี้พอผมเปิดเบรกแรกเสร็จแล้วเนี่ยแล้ววงก็ขึ้น
แล้วผมก็คือไม่ได้เก็บอุปกรณ์
ก็คือให้รอรอให้วงแล้วก็จะเปิดเบรกสองต่อ
แต่พอผมปลดเบรกแรกเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เดินด้วยความที่
ผมเปิดทุกวันผมก็จะฉี่ตรงนั้นแหละครับห้องน้ำ

แต่วันนี้ไม่รู้มันนึกมันนึกอะไรไม่รู้อะไรมันนำพาผมไป

เดินไปฉี่ที่ห้องน้ำด้านนอก

คือเดี๋ยวก่อนคุณดีเจวันคะคือมันมีห้องน้ำด้านนอกผับด้วยเหรอคะ

ผมก็เลยนึกยังไงไม่รู้ออกเดินเดินออกไปฉี่ที่ร้าน

Mountain Q อะครับ ค่ะ แล้วเสร็จแล้ว

ที่กาดตรวจบัตรตรวจอาวุธเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะผ่านจุดแรกไป ค่ะ
ด้านขวาจะเป็นที่สูบบุหรี่ด้านซ้ายจะเป็นที่โซฟา
ผมก็เดินไปนั่งตรงโซฟาครับ
ผมนั่งโซฟาไม่ถึง

หันมาทางผมเห็นผมแล้วเขาก็พูดว่า

พอเสร็จปุ๊บหลังจากที่เขาวิ่งพ้นประตู

จากไฟที่มันที่มันที่มันโหมอยู่ข้างในอะครับ ค่ะ

ดังแบบมันดังปุ๊บอย่างเงี้ยมันดังแล้วมันก็ระเบิด

ตรงที่บอกว่านั่งรออยู่คือนั่งอยู่ตรงโซฟา
โซฟา

พอตัวเองเนี่ยได้ยินเสียงระเบิดซึ่งตอนนั้นเนี่ย

มันยังไม่ระเบิดครับตอนนั้นมันยังไม่ระเบิด

แล้วพี่ก็บอกว่าไปเร็วหนี
ผมก็สีอะไรวะผมก็นั่งงงนะครับเพราะว่าผมจะเห็นอะไร
ก็เกิดเสียงระเบิดซึ่งไอ้คำว่าระเบิด
คือมันเหมือนเป็นไฟที่มันผมอยู่ข้างในแล้วมัน

กระโดดออกมาจากจากจากประตูชั้นชั้นชั้นหนึ่ง อืม นาทีนั้นดีเจวันคะ
ตอนที่ตัวเองกระโดดออกมาจากประตูตรงนั้นได้เห็นนาทีคนที่พยายามจะออกจากผับหรือเปล่าคะ
เห็นทุกคนเห็นทั้งหมดภาพทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ผมเห็นหมดเลยครับ
เพราะว่าผมวิ่งไปเสร็จปุ๊บผมก็วิ่งไปตั้งหลักแล้วผมก็หันกลับเข้าไปมอง
ค่ะ คือผมเหมือนคนที่สองที่ออกมาจากจากในร้านหลังจากนั้นก็จะมีคนต่างออกมาหมด
แล้วหลังจากนั้นผ่านไปไม่เกินสองนาทีครับเหมือนฝ้ามันอะ
ว่าที่มันเอ่อถูกโฟมที่มันถูกไฟไหม้จนหลอมเป็นเหลวเป็นหยดหยดเหมือนหยดหยดน้ำที่มันเป็นเปลวไฟอะครับครับค่ะ
เหมือนมันพังลงพังลงจากเอ่อจากฝ้า แล้วมันเหมือนเป็นแรงอัดที่ถูกลงไปในร้าน
แล้วมันทำให้กระจกชั้นแรกระเบิดตุ้มออกมาอีกครับ แล้วคนอะ อืม ครับ
ที่วิ่งออกมาก็คือกระเด็นคนที่วิ่งออกมาก็คือกระเด็นกระเด็นออกมาจากในผับครับ ค่ะ
แล้ว แล้วนา ทีนั้นตอนที่เราหันกลับไปเห็น แล้วเห็นแล้วว่าคนเนี่ยกำลังวิ่งกรูกันออกมาแล้วแล้ว
ถามพี่ชวันนิดนึงตอนนั้นเนี่ยเห็นไหมว่าคนเนี่ยพยายามที่จะตีเกียกตะกาย
มีเหยียบกันบ้างไหมหรือมีใครที่ล้มกองอยู่ตรงหน้าประตู
เพราะเห็นบอกว่าประตูเนี่ยมันเข้าออกได้แค่ทางเดียวตอนหนีตาย อืม ครับมีคือแต่ว่าผมจะบอกก่อนว่า
ไอ้ส่วนที่เขาตะเกียกตะกายเหยียบกันแล้วแย่งกันออกจนเสียชีวิตตรงนั้น
คือประตูด้านใน แต่ว่าที่ผมเห็นเนี่ยผมเห็นจากประตูด้านนอก
แต่มันก็มีคนที่เหยียบกันวิ่งกันออกมาดึงกันฉุด กระชากกันอืม
ผลักกันเพื่อจะออกเพื่อจะเอาชีวิตรอดนะครับ ครับเท่ากับประตูชั้นที่สองเนาะ
ที่คนเนี่ยออกมาไม่ได้ถูกต้องไหมดีเจวันดีเจวันฮะเห็นดีเจวันเนี่ย
โพสต์ถึงเรื่องนี้บอกว่าสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ย
เพราะก่อนหน้านั้นเคยได้กลิ่นเหมือนกลิ่นไหม้มาจากพวกอุปกรณ์อะไรบางอย่างภายในร้านและได้กลิ่นมาหลายวันแล้ว
ดีเจวันเล่าให้ฟังหน่อยฮะ อันนี้ผมจะต้องบอกว่าผมไม่ได้โพสต์นะครับ
ผมไม่ได้โพสต์เพียงแต่ว่าผมผมแค่ให้สัมภาษณ์ไป คือผมอะ
ผมเป็นคนเปิดเพลงผมขึ้นไปบนบูธเนี่ยเวลามันมีอะไรผิดที่มันผิดปกติ
ที่เราที่เรามันไม่มันไม่ถูกจริตเราจากที่เราเปิดทุกวันมันก็จะรู้สึกแปลก
แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรผมก็ไม่ได้คิดจะหาสาเหตุ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งอาจจะเป็นเพราะผมประมาทเพราะว่าผมไม่ได้
ไม่ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้แต่ว่าแต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราแบบ
เหมือนเหมือนเหมือนไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นก็คือมันที่ร้านนะครับ
มันมีสโมกที่มันปล่อยปล่อยปล่อยควันที่ทำให้แบบว่าให้มันดูสนุกสนานขึ้น
เราก็เลยไม่รู้ว่าตรงไหนมันจะมีควันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราดูแยกไม่ออกว่าไหนมันควันจากที่จะเกิดเพลิงไหม้
หรือควันจากสโมกเราแยกไม่ออก ครับ ดีเจวันฮะ ค่ะ
พูดถึงความสูญเสียตรงนี้หน่อยเพราะเราก็เสียเพื่อนทั้งในกลุ่มของนักร้อง
แล้วก็ในส่วนของนักท่องเที่ยวไปด้วยฮะอยากให้มันเป็นอุทาหรณ์อย่างไรบ้างฮะ
ก็เขาก็มีมีเรียกว่าอะไรอะ
นะครับคือจริงประตูมันมีสองทางครับมันไม่ได้มีแค่ประตูทางเดียว
มันมีประตูทางหนีไฟอีกอีกทางหนึ่งแล้วจริงจริงอะเขาคือเอาไว้ให้นักดนตรีกับดีเจอะ
เข้าออกทางนั้นมันจะได้สะดวกจะได้ไม่ต้องไปเดินเบียดเสียดกับลูกค้า
แล้วเนี้ยทางร้านเขาล็อกกุญแจก็จริงแต่ว่าเขาจะมีกาดหนึ่งคน
ยืนอยู่หน้าประตูครับเพื่อจะคอยขายประตูให้ให้พวกดีเจกับนักร้องครับ
เขาเขาไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบล็อกแล้วก็ไม่มีคนเฝ้าไม่ใช่คนเฝ้าจะมีการคอยเฝ้าอยู่ ครับ
ครับ เกิดเหตุแบบนี้แล้วรู้สึกไงบ้างฮะ คำถามสุดท้ายฮะ ผมคือตอนเนี้ย
คือผมร้องไห้ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อเมื่อตอนที่รู้ว่ารู้ว่าสามคนที่ผมรู้จักอะครับ
เสียชีวิตคือสนิทอยู่ในในร้าน ช่างซาวกับแคชเชียร์แล้วก็กับกัปตันที่เป็นผู้ชาย ครับ
ครับ ร้องไห้ผมผมเพิ่งจะดีขึ้นเมื่อตอนหกโมงเช้านี่ที่เพิ่งจะเลิกร้องไห้ ครับ
ครับแล้วก็อุปกรณ์ดีเจของผมก็ประมาณสองแสนบาทอยู่ในนั้นก็คือถูกไฟไหม้หมดเลย
จากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ขอบคุณฮะขอบคุณดีเจวัน

ครับ ขอบคุณนะครับ